สติคนรักสุขภาพกันหน่อยนะ

ก็ต้องดูเรื่องของอุปกรณ์ให้ดีนะไปวิ่งอยู่บนลู่วิ่งปรากฏว่า
เพราะว่าถ้าอุปกรณ์มันเสียหรือว่าเราตัวหลุดจากไอ้รูวิ่งเนี่ย
มันจะตัดอัตโนมัตินะครับไม่งั้นอาจเป็นเช่นนี้ครับ

อันนี้คือทางคอนโดดังย่านประชาชื่นเนี่ย
เอาคลิปนี้มาโพสต์แจ้งเตือนลูกบ้านและทุกคนเลย
ระมัดระวังการใช้อุปกรณ์ลู่วิ่งไฟฟ้า

ให้เอามาอะไรนะเอามาติดกับตัวไว้
มันจะได้หยุดฉุกเฉินใช่ไหมถ้าเกิดเป็นอะไร
ใช่พอเป็นอะไรหรือเราล้มมันก็จะดึงสายนี้หลุดจากตัวเรา
แล้วก็ทีนี้ไฟมันจะตัดทันทีเครื่องมันจะหยุดฉุกเฉินเลยนะครับ

ทีนี้คุณผู้ชมเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสองพฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ
เพราะว่าฝาครอบสายพานของเครื่องออกกำลังกายลู่วิ่งตัวนี้
เปิดอ้าออกนี่คุณผู้ชมฮะ
มันอาจจะเป็นทำให้เกิดเหตุใดเหตุหนึ่งที่สายมันอาจจะมีปัญหา

เหมือนว่าคนวิ่งเขาขาด้านซ้ายเหมือนสะดุดอะไรสักอย่าง

เดี๋ยวดูนะมาขาก็แบบจะก้าวไม่ออก
จังหวะนี้เห็นไหม ขาด้านซ้ายของเขานะครับ
แล้วก็ผู้ชายคนนี้ได้รับบาดเจ็บที่ขาขวาเล็กน้อยนะฮะ
ยังลุกขึ้นนั่งแล้วก็ยืนเองได้นะครับ
แล้วก็ คอนโดที่โพสต์เรื่องนี้บอกว่านิติขอประกาศแจ้งเตือนลูกบ้าน
มาใช้บริการที่ห้องฟิตเน็ตของคอนโด
รวมถึงผู้ใช้บริการฟิตเน็ตที่ต่างด้วย

คลิปสั้นแต่ว่ามันเหมือนใกล้ตัวเป็นภัยใกล้ตัวเหมือนกันนะ